คุณผู้ชมคะเรื่องของการกู้เงินจากเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ
ก็เห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยนะคะในเรื่องของการทวงหนี้มีหลากหลายรูปแบบ
มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันก็มีครั้งนี้ค่ะเจ้าหนี้เนี่ย
ส่งคลิปไปให้ลูกหนี้เหมือนกับขู่เอาไว้ก่อน
ว่าถ้าไม่ใช้หนี้เดี๋ยวจะโดนแบบนี้นะ
ลูกหนี้คือนั่งคว่ำหน้าอยู่กับพื้นแล้วโดนเตะค่ะ
คือเตะเข้าที่หัวนะคะ นี่ ลูกหนี้ก็ไม่ตอบโต้อะไร
ก็ก้มหน้าก้มตาหลบเท้าอย่างเดียว

บอกว่านี่เป็นคลิปการทวงหนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ผู้เสียหายนะคะ
เหมือนกับเจ้าหนี้เหมือนกับขู่อะค่ะ
ขู่ลูกหนี้รายอื่นว่าถ้าไม่จ่ายถ้าไม่ใช้หนี้จะโดนแบบนี้นะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยค่ะบอกว่าเธอเป็นแม่ค้า
ไปยืมเงินกับแก๊งนี้สองหมื่นกว่าบาท
ต้องจ่ายหนี้รายสามวัน
เท่ากับว่าเธอต้องจ่ายเงินให้เจ้าหนี้ สี่พัน บาทต่อสามวัน
ถ้าจ่ายไม่ตรงเวลามีค่าปรับ
คุณผู้ชมคะค่าปรับเขาคิดเป็นรายชั่วโมง

นับรายชั่วโมงไปเลยค่ะคูณไปเลยค่ะถ้าจ่ายช้า
ก่อนไปกู้เงินมาเธอเองไม่รู้ว่ามันมีค่าปรับตรงนี้
แต่ก็ตัดสินใจกู้เพราะว่าร้อนเงินจริง
ตอนนี้ทยอยจ่ายหนี้คืนไปเท่าไหร่
มันก็ไปติดตรงค่าปรับอะค่ะ
โอ้โหมันมันไม่รู้จะหาเงินมาใช้หนี้ยังไง
ตอนนี้เหลือหนี้กับแก๊งนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โดนขู่ตลอดเลยโดนขู่ไปถึงครอบครัวด้วย
แก๊งนี้นะคะมีโอ้โหลักษณะการข่มขู่แบบนี้บ่อยมาก
แล้วแก๊งเงินกู้มีหลายแก๊งนะในพื้นที่นะคะ
ไม่มีใครกล้าทำอะไรเพราะคนที่ร้อนเงินเขาก็จำเป็น
จะต้องไปกู้เงินกับแก๊งเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ
และแก๊งเงินกู้เหล่านี้ชอบอ้าง
ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะแต่ชอบอ้างกับลูกหนี้
รู้จักตำรวจสนิทกับตำรวจอะไรแบบนี้
ก็กลัวว่าลูกหนี้บอกไม่กล้าแจ้งความ
ไม่รู้จริงหรือไม่จริงยังไงกลัวว่าแจ้งความแล้วจะซวยเอง
ที่หนูไปกู้ได้ไหมคะ ประมาณสองหมื่นกว่าค่ะ แต่ว่าดอกนี่จะเป็นดอกเกินเกินตามกฎหมายอะค่ะ เออเขาคิดดอกหนูเท่าไหร่คะ อ๋อ ถ้าเป็นสมมติว่าถ้ากู้ห้าพันอย่างเงี้ยค่ะ ดอกจะอยู่ที่พัน
หนึ่งรายสามวันนะคะ แล้วก็จะมีค่าปรับอีกรายชั่วโมงอะค่ะ
ถ้าจ่ายดอกช้าค่ะ จะมีค่าปรับเกินชั่วโมงอะค่ะ
ทีแบบถ้าเกินห้าโมงไปเขาจะปรับห้าสิบบาท
จนกว่าจะทุกชั่วโมงจนกว่าจะจ่ายดอกอะ
กู้ยืมเงินกับแก๊งเงินกู้นอกระบบแบบนี้บ่อยนะคะ

คนที่เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้หนี้เนาะ
แต่เจ้าหนี้จะมาทวงหนี้โหดแบบนี้มันไม่ได้

ห้ามทำร้ายร่างกายลูกหนี้ถ้าฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

และอาจจะมีโทษอื่นในคดีอาญาอีกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการกักขังนวงเหนียวการทำร้ายร่างกาย
คนที่เป็นเจ้าหนี้แล้วมาก่อเหตุแบบนี้อาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปได้นะคะ
คือที่สำคัญคือเขาเขาบอกเขาจ่ายจนแบบ
ไม่รู้มันจะไปอยู่จุดจบตรงไหน
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้เพราะดอกมันทบไปเรื่อย